น่าจับตามากสำหรับน้องคนนี้ชื่อว่าน้องนิวทิติภูมิค่ะ
งานเนี่ยดีคุณผู้ชมค่ะแล้วพระเอกคนนี้นะ
ได้รับการการันตรงการันตีมาจากดาราชื่อดังทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่นุ่นวรนุษย์แพนเค้กเป้ยปานวาด
บอกเลยว่าผลงานน้องไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ
ดูจากรายชื่อดาราที่น้องนิวได้ประกบนะคุณผู้ชมมีทั้งแพนเค้กเขมมะนิด
กับซีรีส์สุดโรแมนติกรักใช่ไหมที่หัวใจต้องการ

หรือจะเป็นนุ่นวรนุษย์นะคะตอนแรกจะได้ประกบกับน้องนิว

ก่อนที่ฝ่ายชายเขาก็จะมีการถูกเปลี่ยนตัวไปนิด
นึงเพื่อมาเทคิวลงละครวานวาสนา
เรื่องนี้ค่ะนิวได้ประชันความดราม่ากับดาวร้ายเป้ยปานวาด
เป้ยปานวาดคัมแบ็คมาไงคุณ
จากผลงานจะปังแล้วค่ะน้องนิวเขาก็ยังมีซิกแพคอีก
เออข่าวออร่าให้พวกเราได้ตามคลิปน้องเวลา
โมยหัวใจสาวสาวกันได้แน่นอนนะคะบอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ย
หลงรักกันมาติดตามกันมาตั้งแต่สมัยที่น้องเล่นซีรีส์วายกันแล้วนะคะ
หลงรักหลงเชียร์น้องแล้วก็ผลักดันให้น้องนิวทิติภูมิเนี่ย
แท่นเป็นพระเอกมาแรงแห่งปีนะตอนนี้น้องมีอีเวนต์เยอะนะ
ขอเปิดใจน้องนิดนึงทั้งเรื่องที่อดเล่นละครคู่กับพี่นุ่นวรนุษย์
จะเป็นเพราะสาเหตุอะไรแล้วก็เรื่องส่วนตัวอะไรต่างไปฟังน้องกันเลยค่ะ
พอดีมีงานรับงานไว้นานแล้วมันก็เลยแบบซ้อนกัน
แล้วก็ทีนี้ มันซ้อนกันเพราะว่าช่วงเวลาโควิด
ทีนี้ก็เลยแบบก็ต้องขอโทษเขาที่เราคิวมัน
แต่เขาเข้าใจว่ามันช่วยไม่ได้ว่ามันเป็นแบบสถานการณ์
ใช่ครับตอนนี้ก็มันจะเป็นพี่ก้าวจิรายุไปแทน
พี่นุ่นก็ปลอบใจว่าไม่เป็นไรนิวเรื่องหน้าละกัน
เดี๋ยวก็มีอีกแหละก็ติดตามวันวาสนาไปก่อน
จะมีแบบโชว์ซิกโพงซิกแพคบ้างไหม
ไม่ค่อยได้โชว์เพราะว่าแบบลีนไม่ค่อยลง
เพราะว่าเป็นคนชอบกินกินเยอะกินเยอะ
แหมซิกแพคแน่นขนาดนั้นน้องก็ถ่อมตัว
ดูซิพี่แจ๊คเนี่ยกลืนน้ำลายแล้วกลืนน้ำลายอีก

ไม่ใช่น้องเขาบอกน้องกินเยอะ
ก็แค่จะบอกว่าพี่ก็กินเยอะ

ด้วยกันได้ โอ้ย
แม่นี่เขินเก็บทรงไม่อยู่แล้ว
แต่เด็กใหม่เขาก็มีเสน่ห์มีอะไรไปนะคุณนะ